กลับมาขีดเส้นใต้ประชามติกันต่อนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณพีรวัตรคุยกับอาจารย์มานะก็ดูตัวเลขผ่านทางโลก

ส่วนใหญ่ก็มีการเผยแพร่เรื่องของผลโพล

แต่ละสำนักผลโพลก็ออกมาเป็นไปในลักษณะเดียวกัน
ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูล

ดังนั้นผลโพลที่ออกมาต่างเหล่านี้เป็นเพียงโพลนะ
เป็นเพียงการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะคะ
แต่ยังไม่เห็นตัวเลขคะแนนจริงจากทางกรกต.
เดี๋ยวต้องให้ทางโต๊ะวิเคราะห์เขาวิเคราะห์กันหน่อยว่า
ตอนนี้โลกโซเชียลเริ่มเผยแพร่ข้อมูลแล้วค่ะ
อาจารย์สุภาพคุณจอมขวัญแล้วก็อาจารย์ทั้งสามท่านค่ะ
เราเริ่มเห็นในโลกโซเชียลแล้วมีโพลออกมา
ก็อาจารย์มองยังไงกับผลโพลที่ออกมาตอนนี้

ยืนยันอีกทีนึงนี่คือประหลอดวัดจากคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์
คนทั่วไปต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ที่มาจับกระแสได้
อาจารย์ค่ะถ้าอย่างนั้นผลโพลตอนนี้กับคะแนนจริงอาจารย์ว่ามันจะเหมือนกันไหม

โพลนี่ก็คือโพลนะฮะที่ทำมาก่อนหน้านี้
แต่ว่าที่วัดกันในสังคมออนไลน์เมื่อสักครู่เนี่ย
วัดกันเฉพาะในขีดวงสังคมออนไลน์เท่านั้นนะ
คนที่ไม่ได้เล่นสังคมออนไลน์ไม่อยู่ในสังคมออนไลน์

ฉะนั้นตรงนี้ต้องคอยดูว่าจะออกมาเป็นยังไง

คนออกมาจากหน่วยเขาจะสุ่มถามว่ารับหรือไม่รับรับหรือไม่รับ
แล้วประมวลออกมาแล้วเป๊ะเลยใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงมาก

เกือบเหมือนนับคะแนน ไม่เคยพลาดเลยพลาดก็น้อยมาก ค่ะ
เราก็พยายามไปดิ้นดูว่าในสังคมออนไลน์เขาว่ายังไง
ตัวเลขที่ออกมาว่าไม่รับตั้งหกสิบกว่าเห็นไหมฮะ
แต่โพลก็ก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะแต่ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะ
ตั้งข้อสังเกตว่าโพลเนี่ยปีห้าศูนย์ตอนทำปีห้าศูนย์เนี่ย
ช่วงทำโพลเนี่ยคนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงหรือไม่เนี่ย
พอถึงที่สุดขึ้นมาไปออกเสียงไม่รับนะ
เลยทำให้เสียงไม่รับเพิ่มขึ้นมาเกือบเยอะ
ฉะนั้นปรากฏการณ์นี้อยากจะบอกไว้ก่อนว่า

แต่ว่าไม่แน่ใจว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
เพราะระหว่างโพลกับที่วัดในสังคมออนไลน

คือตอนนี้ตัวเลขที่ออกมาดิฉันไม่แน่ใจว่า
อาจารย์สุภาพกับจอมขวัญกับอาจารย์มีชัยเนี่ยใครตื่นเต้นกว่ากันนะคะ
ไม่รู้เลยนะคะ ไม่รู้สิไม่รู้สิ ช่วงตื่นเต้นแบบนี้เนี่ยช่วงลุ้นตัวเลขแบบนี้เนี่ย
ต้องให้อาจารย์ทุกท่านช่วยวิเคราะห์กันก่อนระหว่างรอตัวเลขที่จะออกมานะคะ
โก่งแล้วอะคุณเขียนมาสอน
ถ้าสมมุติเอาตัวเลขถ้าสมมุติออกมาแนวนี้นะคะ

และหลายอาการของคนไปออกเสียงใช่ไหมคะ
นี่ขอไปรัฐศาสตร์ก่อนได้ไหมอาจารย์นะ

การที่ออกมาผ่านนะสมมุติผ่าน
แต่ผ่านมากกว่าไม่ผ่านเนี่ยนิดเดียวกับผ่านสูงริ้วเลย
มันจะเปลี่ยนแปลง การแต่ละเก้าเดือนของรัฐบาลไหม ครับ

ถ้าออกมาในลักษณะที่ผ่านแบบเฉียดฉิวเล็กน้อย

รัฐบาลเองคงต้องทบทวนในหลายๆส่วนเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการลงคะแนนอยู่ไม่น้อยนะครับ
เช่นหนึ่งจำนวนผู้ใช้สิทธิ์วันนี้มากหรือน้อยเดี๋ยวเราก็ต้องดูกัน
เพราะว่าถ้าจำนวนผู้ใช้สิทธิ์น้อยมันไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับ
ว่าคนส่วนใหญ่นั้นให้การยอมรับในร่ำนูนนี้หรือไม่สมมุติว่าผ่าน
แต่ถ้าผู้ใช้สิทธิ์มากก็ตอบโจทย์ได้ว่านี่ก็คือ
การที่คนส่วนใหญ่ก็ให้การยอมรับในร่ำนูนตรงนี้
แล้วก็ปัจจัยที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือในการใช้สิทธิ์ครั้งนี้เนี่ย
มีผู้ที่มีสิทธิ์เพิ่มมาจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยประมาณ ห้า ล้านคน
ในเวลานั้นเนี่ยผู้มีสิทธิ์อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้าน ตอนนี้ ห้าสิบ ล้านแปดแสน
ล้านคนตรงนี้ก็คือคนที่เติบโตขึ้นมาในช่วงภาวะความขัดแย้งในการเมือง

นะเพราะฉะนั้นเรื่องของมุมมองทัศนคติทางการเมือง

เพราะฉะนั้นทัศนคติทางการเมืองก็อาจจะมองไปในเชิงของการที่มองว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยปราบโกงต่างๆเหมือนที่กรรมการรัฐธรรมนูญเขานำเสนอก็เป็นไปได้ อืม
ผมคิดว่าปัจจัยในการลงคะแนนครั้งนี้มันมีปัจจัยที่กว้างขวางมากนะครับหลากหลายมาก
ทัศนคติทางการเมืองของแต่ละบุคคลหรือในระดับภูมิภาคเลยด้วย
กลุ่มหนึ่งอาจจะมองว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นจากนักการเมือง
เพราะฉะนั้นพอนักการเมืองขานรับว่าไม่รับรัฐมนูลฉบับนี้กัน
เขาก็มองปฏิกิริยาทางตรงข้ามเลยว่าฉันก็จะไม่รับ
หรือแม้กระทั่งกลุ่มหนึ่งก็มองว่าจริงแล้วไม่ได้เกิดจากนักการเมือง
แต่ว่าเกิดจากรำนูนนั้นมันไม่ได้เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วม

ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของการเมืองแบบเกิดความขัดแย้ง
เพราะฉะนั้นทัศนคติมีผลอย่างยิ่งต่อการลงในครั้งนี้
ความนิยมในภาคการเมืองและกลุ่มการเมืองก็เป็นลำดับรองลงมา
อาจารย์สมชายมันมีตัวเลขที่เป็นปัจจัยอีกตัวนะ
ซึ่งเรากำลังดูอยู่จำนวนคนมาใช้สิทธิ์
ซึ่งเท่าที่ประเมินจากข่าวเมื่อกี้นะค่อนข้างจะบางตานะ
ถ้าสมมุติว่าคนใช้สิทธิ์น้อย
ฝ่ายที่ชนะ ถึงแม้จะชนะ
แต่ว่าชนะของคน ฝ่ายที่แพ้ก็บอกว่าเป็นเสียงของคนกลุ่มน้อย
มันจะมีปัจจัยมันจะมีผลต่อการยอมรับของฝ่ายแพ้ไหม
ไม่มีไอ้ฝ่ายแพ้เหรอฮะ เอางี้ดีกว่าผมจะวิเคราะห์ทั้งฝ่ายชนะและแพ้ อ่า อืมฝ่ายที่แพ้อ่าสมมติอย่างนี้ผมถามใหม่ สมมุติว่ารับชนะ
ราะผมจะไม่เอาตัวเองเป็นตัวตั้ง

ทีนี้เขาจะอ้างบอกว่าอ้าวผมชนะ
แต่แน่นอนคนแพ้ก็จะบอกเฮ้ยมันไม่ถึงห้าสิบ
แต่สำหรับไอ้คนที่ชนะเขาก็บอกว่า
ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับตัวนี้ขึ้นมา

ถ้ามองในย่านนี้นะฮะชนะก็คือชนะแล้วครับ
อาจจะมีความรู้สึกแต่ถ้าชนะและเกินห้าเบ็ด
ตอนนี้ก็ชนะแบบฉลองหน่อยนะฮะ
อันนี้ชนะแบบฉลองนิดเดียว นะครับกินฮะฮะ
กินอะไรครับกินกินกิน เป็นแบบเอ่อข้าวต้มอ่าฮะ
แต่ถ้าชนะเกิน ห้าสิบ ก็ฉลองใหญ่ฮะเข้าใจ

เพราะฉะนั้นแต่นี่ฝ่ายแพ้ล่ะครับ
ฝ่ายแพ้ก็จะบอกเลยคุณขาดความชอบธรรม
เพราะว่าคำว่าประชาธิปไตยนะฮะอย่างที่อาจารย์บอก
จะต้องมีประชาชนเข้ามาร่วมประชาธิปไตยมันต้องอะไรครับอืม
มันเกินครึ่งอะใช่ไหมครับเพราะในกรณีนี้
มันก็จะมีประเด็นแต่ผมถามกันจริงๆมันก็ยังมีทะเลาะกันต่อ
เกินครึ่งจริงนะครับเกินครึ่งที่มาแต่เกินครึ่งทั้งหมดหรือเปล่า
เห็นไหมแม้กระทั่งในสภายังบอกว่าเกินครึ่งเท่าที่จำนวนมีอยู่ในสภา
หรือเกินครึ่งเท่ากับจำนวนของสสอันนี้มันถกเถียงกันได้ตลอด
แต่ผมมองว่าถ้ามองแบบผู้ชนะกับผู้แพ้อำนาจต่อรองตอนนี้มันชัด
ชนะก็คือชนะเพราะฉะนั้นอาจจะยังไงก็ตามไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกมนี้แน่นอนครับ

ค่ะ ใช่ป่ะคะ

อาจารย์เหมือนกันเลยค่ะอย่างที่อาจารย์สุภาพตั้งข้อสังเกต
คือเผลออาจจะต้องดูว่ามาใช้สิทธิ์น้อยไปไหม
ที่จะกล้าบอกได้ว่าเห็นไหมคนรับถ้ารับนะคะ
อาจารย์คำถามคือว่ามันจะหมดไปไหมข้อขัดแย้ง

ถ้าฝ่ายของคนที่ไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เยอะกว่าอาจารย์
คือ ตอนนี้ในสังคมไทยเราเนี่ยก็อยู่บนความขัดแย้งอยู่แล้ว คือ อืม
แล้วก็ยอมรับความขัดแย้งกันได้แล้วด้วย
นั่งคุยกันเนี่ยสีแตกต่างกันเนี่ยคุย
คือมันมันเลยเลยเวลาที่มันจะมาทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วอะเพราะว่า
แต่ว่าผมคิดว่าไอ้กรณีประชามติเกิดขึ้นครั้งนี้
สิ่งที่จะเป็นข้อดีนะฮะก็คือว่า
คนก็เริ่มรู้สึกว่าเราไปลงแล้ว ไม่ได้ใส่ใจแล้ว ได้ไม่ได้ก็ไม่
คือผมผมว่าคนเริ่มปลงแล้วนะ คือคือ เริ่มปลง ไม่ไม่ อืม อะไรนะ ดูเหมือน นะอาจารย์
มันมันปลงคือคืออย่างนี้ความขัดแย้งเนี่ยนะฮะตอนนี้ระดับระดับ
หัวเนี่ย ผมก็เริ่มเริ่มจะไม่เป็นพวกเดียวกันแล้วไงฮะ
สังเกตไหมพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยจากผู้นำพรรคต่างๆ ก็เริ่มเห็นด้วยว่าไม่เอาไม่รับ
แต่ก็จะมีบางส่วนที่บอกรับแล้วก็เรียกปลุกประชาชนเข้ามา
อันนี้เดี๋ยวดูคะแนนออกมาจะเห็นชัดเลย
สิ่งที่ประชาชนเริ่มเท่าที่ผมสัมผัสดูนะในเชิงสังคมวิทยาเนี่ย
คนเริ่มรับได้แล้วกับความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น
งั้นเรื่องความขัดแย้งจะหายไปไหมหรือไม่
มติไม่ใช่ประเด็นที่ชี้ชัดนะฮะในเชิงสังคมนะครับ แต่ว่าที่ผมคิดว่าคำถามที่ถามท่านอาจารย์ผมอยากจะตอบเหมือนกันว่าถ้ารับน้อยอะ ถ้ารับสมมติรับน้อยเนี่ย อันนี้ความไม่ชอบธรรมเกิดขึ้น แต่ชนะ ใช่ อันนี้อันนี้ความ ความรู้สึกของคนจะจะ ไม่ไม่ไม่รู้สึกดีกับกับแค่ะ อืม รับน้อยแต่ชนะ ชนะแต่ว่ามาใช้สิทธิ์กันน้อย อ่า รับน้อยโอเคฮะฮะ ต่ว่าถ้าชนะ อ่าชนะแล้วก็เกินห้าสิบขึ้นไปอย่างเงี้ย
ผมว่าอันนี้ในเชิงสังคมวิทยาเนี่ยเขาจะฉลองกันใหญ่แน่
แล้วก็รับรองนะออกกฎหมายอะไรต่างๆ
จัดการอะไรมากกว่านี้เยอะพอสมควร

ว่าต้องดูจำนวนคนใช้สิทธิ์กับคนไม่ใช้สิทธิ์
แล้วแล้วถ้าถ้าเกิดเหตุการณ์ก็จะเหมือนตุรกีที่จัดการได้ข้อได้เปรียบ

แล้วก็ไปไปลุกสิทธิของนักการเมืองมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ย

แล้วก็มีอะไรมากเพิ่มเติมในในการเขียนรัฐมนูลรายละเอียดมากขึ้นอย่างนี้

ถ้าคนออกมาใช้สิทธิ์น้อย อาจารย์โทษใคร
เดี๋ยวอันนี้เราถามได้ใช่ไหมคะ?
ทำได้ ทำได้ ก็ที่เหลือแล้วแต่อาจารย์ค่ะ ทำได้นะฮะผมก็
โทษใคร คือ ผมคิดว่าในทฤษฎีที่บอกไป
ก็อย่างที่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าหนึ่งคุณอภิษฎออกมาคุณยิ่งรักออกมาอะไรออกมา
แล้วกรกตทำอะไรตกอาจารย์สมชัยทำ
มันก็สี่ห้าครั้งเองที่เป็นปรากฏการณ์ฮะแล้วก็แจกนี่ก็ช่วงสุดท้ายแล้ว

ก็แจกหนึ่งล้านเองเมื่อก่อนแจกหมดนะ อันนี้ ฮะ
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่านะเชิงในเชิงสังคมวิทยาเราเราเรา

การที่ห้ามทีแรกเนี่ยห้ามคนไม่ให้รณรงค์ไม่ให้รับ
พอห้ามไม่ให้รับก็ต้องไปห้ามรณรงค์ให้รับด้วย

ไอ้การห้ามรณรงค์ไม่ให้รับกับให้รับเนี่ย ครับ
มันเป็นตัวแปลมากใช่ไหมที่ทำให้มันหงอย

เพราะว่าเรื่องของการลงประชามติเนี่ยปกติแล้ว
มันไม่มีการรณรงค์ของตัวภาคการเมือง

ก็ไม่ไปลงคะแนน บางคนได้ข้อมูลด้านเดียวก็ไปลงตามที่
มีการนำเสนอข้อมูลในด้านบวกในด้านลบเขาก็อาจจะยังไม่เห็นก็ได้
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอีกส่วนหนึ่งอาจจะมาจากตัวเศรษฐกิจด้วยนะครับ
เพราะว่าวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีปัจจัยระยะสั้นก็คืออาจจะอยากให้มีรัฐธรรมนูญ
เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งเพื่อให้เศรษฐกิจดี
ส่วนเศรษฐกิจระยะยาวอย่างที่ท่านอาจารย์สมชายบอก
ก็คือว่าเป็นการต่อสู้ในเชิงอุดมการเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ชาติ
แต่ทีนี้จริงอยากถามอาจารย์สมชาย

เรื่องคุณมาร์คพูดอย่างหนึ่งคุณลุงพูดอย่างหนึ่งนะ
ลุงนี่ลุงสุเทพนะคะไม่ใช่ลุงตู่นะ
เดี๋ยวขอให้คะแนนมาเยอะกว่านี้ก่อนนะอาจารย์มาคุยกัน